ทำไงก็ได้ให้เขามาเอาไปให้เร็วที่สุด เพราะว่าเราได้ส่งไปให้เขาแล้วครับ ส่งไปเสร็จเขาก็โอนตังมาประมาณตอนประมาณเกือบสี่โมง

เพราะว่ามันไม่ใช่เงินเรา ไม่อยากได้เลย
สร้างความฮือฮาให้แก่คอหวยทั่วประเทศ
เมื่อนายธนวัฒน์คำแหงพลหรือพีทพ่อค้าลอตเตอรี่
ในปั๊มน้ำมันจังหวัดสมุทรสาคร
เปิดเผยผ่านสื่อว่ามีลูกค้าสั่งซื้อหวยชุด
ทางออนไลน์ถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าเก้าสิบล้านบาท
งวดวันที่หนึ่งกันยายนหมายเลขเจ็ด
โดยพ่อค้ารายนี้เก็บลอตเตอรี่ไว้รอลูกค้ามารับไป
จนได้รับเสียงชื่นชมว่าเป็นพ่อค้าสุดซื่อสัตย์

และกลายเป็นขวัญใจชาวสมุทรสาคร
และคนไทยทั้งประเทศเพียงชั่วข้ามวัน
ผลของการกระทำดีทำให้คอหวยจากทั่วสารทิศ

จนแผงแทบแตกเพื่อหวังจะมีโชคถูกรางวัลใหญ่
และมาชื่นชมกับพ่อค้าสุดซื่อสัตว์รายนี้ด้วย
ยายมาตั้งใจมาดูคนขายก็ซื่อสัตว์ดีค่ะ

เหมามาจากปทุมธานีจ้ะ
แต่ต่อมาไม่นานความซื่อสัตย์กลับถูกตั้ง

เพราะเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
จับพิรุษหลังพบว่าลอตเตอรี่ของพีท
น่าจะถูกตัดต่อตัวเลขเพื่อหวังผลบางอย่าง
จนทำให้ชาวโซเชียลจำนวนมากตั้งข้อสงสัย

ว่าเรื่องทั้งหมดโกหกหรือไม่

ทำไมเขาต้องเอานิ้วชี้ปิดตรงตรงรอยเม็ก
นะ อ่า

เขาต้องถือถือแบบธรรมดาก็อย่างนี้ก็ได้นะ
แล้วก็เราไปดูปรากฏว่าตัวเลขเจ็ดอะ
มันมีการเหมือนกับกรอบสี่เหลี่ยมมาแปะ
เพียงชั่วข้ามคืนจู่ๆเรื่องกับตาลปัตร
หลังมีคลิปเสียงพีทคุยกับนักข่าว
หลุดออกมาว่าโกหกสร้างเรื่อง
เพื่อให้ตัวเลขสลากตรงกับรางวัลที่หนึ่ง
หลังถูกกดดันอย่างหนักจากเพจดังและชาวโซเชียล
จนพีชแผงแตกหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
และได้ฉายาใหม่จากคนไทยทั้งประเทศว่า
คือเป็นการหยอกเล่นกันอะ ผมเป็น
คนตัดตัวเลขที่เจ็ดห้าแปด แล้วทีนี้ ผมก็ให้ แฟนให้อะไรดูก่อน
เฮ้ยตัวเองก็ก็เล่นกันในกลุ่มก่อนก็เฮฮาปาร์ตี้ไป
ทีนี้พอเฮียแกเดินมาผมก็เลยจะเล่นด้วยครับ
ตอนเช้ามาผมก็เห็นข่าว ผมบอกว่า คงประมาณแค่
นิดเดียวก็เลยถือตามน้ำไป
จากบทเรียนราคาแพงนี้ทำให้พิษ
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งสี่ข้อหานัก
ทั้งความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
ความผิดฐานขายลอตเตอรี่เกินราคา
ความผิดฐานข้อหาฉ้อโกงประชาชน
กรณีหลอกลวงประชาชนให้หลงเชื่อ
และความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ไม่นึกว่ามันจะลามไปถึงขนาดนั้น